แต่ชาวบ้านบอกเอ้าก็เวลาคุณตีลูกก๊อฟมันหล่นมาใส่บ้านฉัน
นี่คือสนามบอลนาทีแรก ครับ แล้วก็มีการดัดแปลงให้เป็น
สนามกอล์ฟครับ ที่บอกว่าเป็นหลักสูตรของเด็ก Gen Z อ๋อ
หรือ Gen Z นั่นแหละ แล้วดูสิคือจะทำเป็นสนาม
กอล์ฟใช่ไหมมีการติดไฟสปอร์ตไลท์
เรียบร้อย ปกติมันอยู่คนละฝั่งไง
ยกยกไปใช้ไม่ได้อะ อันนี้คือเหมือนจะมีการติดตั้งตะข่าย

ไม่น่าจะพอแล้วล่ะเพราะว่าลูกก๊อฟมันไปตกใส่บ้านชาวบ้านเขา
อย่างบ้านของพี่ระดาวันบางสริอายุหกสิบหกปีครับ
ก็บ้านแกเนี่ยอยู่บริเวณโรงเรียนนี่แหละอยู่ในอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมค่ะ
นี่เห็นในถุงไหมนี่เอามาใส่จานละ
ไม่ใช่ไข่เค็มอะไรนะคุณผู้ชมฮะลูกก๊อฟนะครับ
ใช่ค่ะ สามสี่ลูกเนี่ยหลากสีเลย เก็บไว้เป็นที่ระทึก
หรือที่ระลึกนั่นแหละฮะเอาไหมผู้สื่อข่าวดูบอกว่านี่แหละของฝากนักกอล์ฟ
โอ้โห คุณป้าระดาวันบอกว่าตั้งแต่โรงเรียนมาทำสนามกอล์ฟเนี่ย
โอ้โหลูกก๊อฟพุ่งใส่บ้านป้าหลายลูกแล้วนะ
เฉียทั้งหัวป้าเฉียทั้งหัวหลานสาวมาแล้ว
หลังเกิดเหตุ ป้าเนี่ยเคยไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจไว้
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าโรงเรียนล่ะโรงเรียน
เคยมาขอโทษป้าบ้างไหม
ตู่ไปตั้มหลาน มันก็แลนออกมาก็โอ๊ยมันวะนั่นตำรวจจับ
มันก็มาเลยเลย วันนี้ต้องมา มุต่อมานี่ก็นี่แล้วนี่แหละเราจะกินโหย่ายแล้วตรงนี้เนี่ย ยกขึ้นยกขึ้นเออเออ เออคือกระจกยังไม่ได้แตกบอกครับ มันมีได้มาทางกระจกมันมามันไม่ใช่กระจก อ๋อ

อืม

ติดกันเลยนะระหว่างสนามกอล์ฟของโรงเรียนครับ

ห่างกันสักสามสิบเมตรมีถนนเล็กในโรงเรียนกั้นเท่านั้นเอง
และในภาพเนี่ยคุณผู้ชมบางมุมก็จะไม่มีไอ้ตะข่ายมาป้องกันลูกกอล์ฟ
ส่วนความยาวสนามเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ
ผอว่ายังไงผอพันวัฒน์ธงยศครับ
ชี้แจงว่าได้เปิดหลักสูตรฝึกสอนกอล์ฟจริง

กีฬาทางเลือกให้กับเด็กที่นครพนมนะ
แล้วก็ยอมรับว่าโรงเรียนไม่ได้ถามความเห็นชาวบ้านก่อนเลย

โรงเรียนก็ยินยอมยุติการสอนกอล์ฟแล้ว
เดี๋ยวจะไปหากีฬาอื่นที่เหมาะสมมาแทนครับ

ยุติการสอนกอล์ฟไปแล้วก็สนามกอล์ฟอย่าทำนะครับ